ข่าวนี้ผมอยากให้เป็นอุทาหรณ์เยอะเลย
กระแสไฟมรณะช็อตพ่อลูกดับคาบ่อกุ้ง
คือบ้านนี้เขาเลี้ยงกุ้งมีบ่อกุ้งแล้วมีคนมาสั่งห้าสิบกิโล
จะไปเลี้ยงวันเกิดนะครับปรากฏว่าบ่อกุ้งเนี่ย
ลืมสับคัทเอาท์ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ที่เกิดเหตุเป็นบ่อกุ้ง
เนื้อที่ประมาณสองไร่นะฮะสองไร่อยู่ท้ายหมู่บ้านพรสวรรค์หมู่สี่
นี่ครับโอ้ย มือจับอยู่เลยอะ ลอยอยู่ในน้ำใช่
ตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำครับ
ในบ่อกุ้งพบศพในหงวยหงวยจันทีนอกอายุเจ็ดสิบสองปี
มือของท่านจับอยู่กับราวเหล็กกังหันปั่นน้ำศีรษะและลำตัวจมอยู่ในน้ำครับ
แล้วอีกท่านหนึ่งคือนายสิทธิโรธชินป่าอายุสี่สิบ
คนนี้เป็นลูกเขยเสียชีวิตจมอยู่ก้นบ่อ
คุณผู้ชมที่มีบ่อกุ้งบ่อปลาอะไรดูให้ดีนะ
นางสาวจุไรรัฐจันทีนอกอายุสี่สิบสองเป็นภรรยาของนายสิทธิโรธผู้ตาย
เล่าบอกว่าช่วงเช้ามีลูกค้าที่หนองกี่สั่งกุ้งจะไปเลี้ยงวันเกิด
สั่งห้าสิบกิโลกรัมเป็นเงินหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
สามีชวนพ่อเลยนะบอกพ่อไปจับกุ้งกันดีกว่า
นี่คนเขามาสั่งจะไปเลี้ยงวันเกิดตั้งห้าสิบโลนะครับ
ทำกันไม่ไหวหรอกก็จ้างคนงานแต่คนงานเนี่ยยังมาไม่ถึง
แต่พอคนงานมาถึงปั๊บถึงบ่อกุ้งเห็นมือฮะเนี่ยครับ
เห็นมือพ่อเกาะอยู่ที่ราวเหล็กกังหันปั่นน้ำเสียชีวิตซะแล้ว
ส่วนสามีก็คือนายสิทธิโรธเนี่ยนะครับน่าจะจมอยู่ก้นบ่อ
ก็ตามกู้ภัยแล้วทีนี้ให้มาช่วยเหลือนะครับ
เพื่อจะเอาร่างทั้งสองคนกลับขึ้นมาจากน้ำนะฮะ
ซึ่งก็อยู่ไม่ได้ไกลกันส่วนสาเหตุเชื่อว่ามันเกิดไฟฟ้าช็อตครับ
ขณะที่สามีเนี่ยลงน้ำเอาอวนไปลากกุ้งใช่ไหมในบ่อ
พอพ่อเห็นแบบนั้นเห็นลูกเขยกึกกึกกึกกึกอยู่นะครับ
ก็ลงไปช่วยสิครับถูกไฟช็อตไปอีกคน
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้สามีของเธอ
เคยถูกไฟช็อตมาแล้วครั้งหนึ่ง

จะเปลี่ยนสายไฟใหม่ให้หมดเลย
แล้วทุกครั้งที่ลงบ่อเนี่ย
ก็จะสับคัทเอาท์ก่อน
แต่ครั้งนี้นะครับไม่รู้ทำไมน่าจะลืมครับ
จำไว้เลยนะครับท่านที่มีบ่อเลี้ยงปลา
มีเนี่ยมีไอ้ที่ตีน้ำเนี่ยทำออกซิเจนแบบนี้
หรือจะยังไงก็ตามแต่มีขอบบ่อมีอะไรที่เสียบไฟ
เวลาจะลงน้ำเอาคัทเอาท์ลงก่อน

ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ